ที่จะกลับมาแข่งขันฟุตบอล
ส่วนใหญ่หลายทีมนั้นก็ต้องเตะสนามกลางนะครับ
เป็นจุดกลางในการแข่งขัน
หนึ่งในนั้นนะครับ มีมติให้มาเลเซียรับหน้าที่เป็นชาติกลางในการจัดศึก
เหมือนได้เล่นในบ้านเลยครับจะเจอกับวิเซอร์โกเบ
เพราะว่าก่อนอันนี้ผลงานก็ถือว่าไม่ได้ขี้เร็วขี้เหร่อะไรนะครับ
อยู่ในเส้นทางของการที่จะลุ้นเข้ารอบด้วย
ชุนบุ๊กแล้วมีซิดนี่รวมถึงเซี่ยงไฮเอสไอพีจีจะ
ลงเล่นที่มาเลเซียเช่นกันส่วนกลุ่มอีครับที่มีเชียงราย
ยูเนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยอยู่ร่วมสายก็ต้องรอประกาศ
จาก เอ เอฟ ซี อีกครั้งว่าจะให้แข่งที่ประเทศใดครับสี่เกม
ที่เหลือจะเริ่มแข่งขันสี่พฤศจิกายนต่อด้วยรอบแปดทีม
สุดท้าย ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจากนั้นครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
จะเป็นการแข่งขันในรอบรองนัดชิงจะไปเตะในภูมิภาคฝั่งตะวันตกวางโปรแกรมไว้วันที่ห้าธันวาคมนี้ครับ
ส่วนความคืบหน้าการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับหนึ่งสิงหาคม
เป็นหนึ่งในนโยบายของภาครัฐในการเรียกความเชื่อมั่นให้กับชาวจังหวัดระยอง
เตรียมการป้องกันอย่างเข้มงวดหนึ่งนั้นคือการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนการแข่งขัน
โดยทีมรัฐบาลแล้วก็ออสตาร์จะทำการตรวจหาโควิด สิบเก้า
กรกฎาคมบริเวณหน้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ส่วนทีมจากไทยลีกทั้งระยองแล้วก็ชนบุรี
ก็จะต้องทำการตรวจโรคก่อนที่จะลงแข่งขันเช่นเดียวกัน

นั้นเข้าสนามได้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ
ส่วนผู้เข้าชมจะมีการกำหนดรายละเอียดอีกครั้งในวันนี้ครับ
ส่วนเรื่องของไทยลีกสามก็มีการเปิดเผยมาจากคุณกรวีปริศนานันทกุล
รองประธานบริษัทไทยลีกจำกัดก็บอกนะครับว่า
หรือไม่เนื่องจากว่ามีโอกาสที่ทีมจากหลีกนี้
จะไม่รับเงินสนับสนุนจากเดิมที่จะได้รับทีมละหนึ่งล้านบาท
นายกระวีก็ยังวิงวอนครับไปยังภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้
ไม่อยากให้มีการยกเลิกเนื่องจากว่าทีสามมีเกือบแปดสิบทีม
แล้วก็มีนักกีฬากับสตาร์ฟต่อทีมประมาณ สี่สิบ คน
คิดเป็น สามพัน กว่าคนที่จะได้รับผลกระทบหากไม่มีการแข่งขัน
แล้วก็จะกระทบต่อการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยแน่นอนครับ